ส่วนเรื่องของการเปิดจดหมาย
แล้วก็ส่งให้แก่เจ้าสัวหรือมหาเศรษฐี ยี่สิบ อันดับของเมืองไทย
เมื่อวานมีเนื้อความในจดหมายออกมาให้เราได้เห็นกันแล้วนะฮะ ใช่ค่ะ
ประโยคที่สำคัญคือไม่ได้ขอเงิน
แต่ว่าเป็นขอความร่วมมือหรือว่าสิ่งที่ท่านพอจะทำได้
ให้ท่านส่งเอกสารกลับมาหน่อย
ว่าท่านจะทำอะไรให้กับประเทศชาติได้บ้าง
เป็นลักษณะของการคิดโครงการที่จะช่วยเหลือ

คือบางเจ้าสัวบางท่านทำอยู่แล้ว
แต่ถ้าเกิดว่ามีเพิ่มเติมให้ส่งกลับมา

ใช่นะครับก็นายกย้ำว่าเราเป็นทีมเดียวกัน
เป็นทีมประเทศไทยทีมไทยแลนด์เนี่ยนะครับ
ซึ่งจดหมายดังกล่าวลงวันที่ ยี่สิบ เมษายน
ลงนามโดยนายยกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันโอชา

ประเทศไทยกำลังเผชิญสถานการณ์โรคระบาดโควิด สิบเก้า
เป็นวิกฤตการณ์ร้ายแรงของประเทศและทั่วโลก
ทำร้ายและทำลายชีวิตความสัมพันธ์ทางสังคมและเศรษฐกิจ

เป็นช่วงเวลาที่คนไทยและประเทศไทย
ต้องการความร่วมมืออย่างมากที่สุดจากทุกภาคส่วนนะครับ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งกลุ่มคนหรือว่าองค์กรที่มีความรู้
มีความสามารถมีความเข้มแข็ง
จึงสื่อสารมายังท่านในฐานะเป็นผู้อาวุโสของสังคม

ผมทราบซึ้งใจที่หลายท่านได้ลงมือช่วยเหลือประชาชนไปแล้วหลายเรื่อง
แต่ผมต้องการขอให้ทุกท่านทำเพิ่มเติม

มาทำให้เกิดการช่วยเหลือเยียวยาพี่น้องประชาชนคนไทย
ที่กำลังเดือดร้อนอย่างแสนสาหัสอย่างรวดเร็ว
และมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น

นำเสนอสิ่งที่ท่านพร้อมจะทำเพิ่มเติม

โดยผมไม่ขอรับเงินบริจาคนี่ประโยคนี้สำคัญนะครับ

แต่ผมขอให้ท่านลงมือทำโครงการ
ที่จะออกไปช่วยเหลือประชาชนคนไทยทุกกลุ่มทุกภาคส่วน
ไม่ว่าจะเป็นการบรรเทาความเดือดร้อน
ความทุกข์ร้อนของประชาชนทางด้านใดก็ตาม

ขอให้เป็นการช่วยเหลือประชาชนอย่างเป็นรูปธรรม
รวมทั้งสิ่งใดที่ท่านเห็นว่ารัฐบาล
จะช่วยอำนวยความสะดวกให้กับโครงการของท่านนั้นได้
ขอให้ท่านโปรดส่งมาให้ผมรับทราบภายในสัปดาห์หน้า
ก็จะเป็นความกรุณาอย่างยิ่ง

และขอขอบพระคุณล่วงหน้ามาณที่นี้ด้วย

ผลเอกประยุทธ์จันโอชานายยกรัฐมนตรี
นี่คือจดหมายที่ส่งถึงเจ้าสัว
ถึงมหาเศรษฐีของเมืองไทยนะฮะ